เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะมีเด็กชายเจ็ดขวบก็อยู่กับปู่สองคน
แต่ทีนี้ปู่ชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมาตลอดเวลา ทีนี้ปู่ตื่นมาปรากฏว่าอ้าว ค่ะ
หลานหายหายไปนานถึงหนึ่งวันหาไม่เจอนะคะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาเร่งช่วยกันค้นหานะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมด้วยชาวบ้านค่ะ
รวมแล้วเนี่ยกว่าสี่สิบคนก็ต้องกระจายกำลังออกค้นหาเด็กชาย
เมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เนี่ยแยกย้ายกันเลยค่ะ
ค้นหาทุกห้องภายในบ้านรอบรอบบ้านไร่มันสำปะหลังก็เข้าไป
ทุ่งนาลำทานบ่อน้ำที่อยู่แถวนั้นตะโกนเรียกน้องไก่
ตลอดเวลาในการค้นหาก็ไม่มีเสียงตอบรับค่ะญาติพี่น้องแล้วก็พ่อเนี่ย
กระวนกระวายใจมากหาไม่เจอนะคะจนผ่านไปกว่าสองชั่วโมง
ก็ยังคงเดินหน้าตามหากันอยู่ ผู้เป็นปู่ค่ะ
ไม่รู้ทำยังไงจุดทูปห้าดอกอธิษฐานเลยค่ะ
บนบานต่อสารสารพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางบอกว่า
ช่วยโดนบันดาลหน่อยเบิกตาเบิกทางให้พบน้องไก่อย่างปลอดภัย
การหายตัวไปของน้องไก่เนี่ยนะคุณปู่ที่อยู่ในอาการมึนเมา
ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะบอกว่าที่บ้านก็อยู่กันสองคน
ตาหลานเนี่ยปู่กับหลานนี่แหละพอหลานหายออกไปก็ไปตามหา
จนตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าหลานไปไหนนะคะระหว่างนั้นค่ะ
ปรากฏว่ามีน้องสาวโทรมาต่อว่าคุณปู่ด้วยบอกว่า
เอาแต่เมาไม่ดูหลานเลยทำให้หลานหายไปนะคะ
ปู่ก็ยังพูดตอบกลับแบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ

ไม่ไม่กินเหล้าหรอกเพราะว่ามันกินทุกวัน
โอ้โห
แก้ว ทำไมทำตัวเหลวเละไม่หยุด เออ
มันไม่
กี่ยวหรอก มัน มันไม่เกี่ยวได้ยังไงพี่ยู มัน
เออเออไปไปไปแต่เนี่ยจบจบ

คือกินเหล้าเยอะจนเบลอไปหมดแล้วนะคะ
ล่าสุดปรากฏว่าปฏิหารไม่มีนะคะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ออกค้นหา
พบศพน้องแล้วน้องไก่นะคะ
อยู่ที่คูน้ำในพื้นที่นา
แล้วก็ไร่มันสัมปะหลังชาวบ้านห่างจากบ้านน้องไปเนี่ย
ห้ากิโลเนี่ยค่ะพบศพน้องแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยทำพิธีเชิญวิญญาณก่อนนำศพน้องขึ้นมา
สภาพศพคือคว่ำหน้าเริ่มอืดแล้วด้วยนะคะ
อยู่ที่ผิวน้ำจุดนี้เนี่ย
น้ำลึกประมาณถึงอกของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยค่ะ
ตำรวจสพคลองลานและแพทย์นิติเวชก็ชนะสูตรศพเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยบาดแผลจากนี้จะมีการนำศพชนะสูตรโดยละเอียด
พร้อมสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะลื่นแล้วก็ตกลงไป
โดยที่ครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้ด้วยนะคะ